ค่ะเตรียมนี่เลยค่ะบินพาไปฉลอง
ครบหนึ่งขวบที่เกาหลีเลยค่ะ

คุณแม่สายฮาค่ะวางแพลนไว้ว่า

เตรียมพาลูกชายไปเยือนแดนกิมจิ

เพื่อฉลองอายุครบหนึ่งขวบตามที่เจ้าตัวนั้นตั้งใจเอาไว้นะคะ
และแม้ว่าเจ้าตัวค่ะรู้สึกกังวลนิดนึงนะ
กับสภาพอากาศหนาวเย็นที่ลูกต้องเผชิญค่ะ
รวมถึงระยะเวลาที่ต้องอยู่บนเครื่องบินนานเกือบห้าชั่วโมงไง
ก็กลัวร้องงอแงไงอันนี้ก็เป็นทั่วไปของเด็กอะเนาะ
แต่ก็แอบหวังเลยค่ะเธอแอบหวังนะ
แล้วก็ลุ้นด้วยนะว่าทริปนี้น่าจะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ
บ๊ายบายก่อน
ตอนเขาท้องเขาอยู่ในท้อง
แล้วเขาก็แบบเราก็พาเขาไปเที่ยวตอนนั้นอะไรอย่างนี้
พอมาถึงตอนนี้เราก็รู้สึกว่าเขาขวบนึงแล้ว
เราก็อยากพาเขาไปเที่ยวบ้าง
และจริงเขาอย่างที่บอกเขารู้เรื่องค่ะ
เขารู้จักรู้อะไรแล้วแต่ว่าแล้วแต่อารมณ์เขา
ตอนนี้น้องคืออยากจะอยู่กับน้องแบบเต็มสัก๖วันเจ็ดวัน
อยากลองเลี้ยงดูแล้วก็เขาตื่นเต้นกันมากมากกว่าตัวนี้อีกนะ
เพราะว่าเขารู้สึกว่าแบบเวลาไปไหนมันแบบไปสั้นไปสั้น
อะไรอย่างนี้ค่ะเราอยู่เมืองไทยเราไม่เคยซื้อเสื้อกันหนาวหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ
เลยค่ะ แล้วพี่เบนรู้ไหมคะว่าเราจะพา

บอกไปตั้งแต่เมื่อไหร่คะที่จะ
บอกไว้แล้วค่ะบอกแล้วว่าจะพาไป
เขาก็บอกว่าหนาวไหมห้าชั่วโมงกับการอยู่บนเครื่อง

จะมีใครไล่แพทย์กับลูกลงจากเครื่องเปล่าวะ
กำลังอยู่ในวัยซุกสนทะลักทุเลกันหน่อยนะคะคุณผู้ชม
แหมไมค์สีเขียวไทยรัฐของเรานี่ถ้าทางจะไปเข้าตาเลยจริง

นอกจากนี้ค่ะคุณแพทย์ก็เผยถึงความสัมพันธ์
ว่าระยะหลังนี้สามีได้เจอลูกบ่อยมากขึ้น
เสมือนกำลังใจสำคัญที่ทำให้อดทน
แล้วก็อยากจะออกมาอยู่กับลูกค่ะ
อีกทั้งนะคะก็ได้ปรึกษาเรื่องโรงเรียนของลูกค่ะในอนาคตด้วย
ซึ่งเบ้นค่ะก็มอบหน้าที่นี้ให้กับคุณแพทย์เป็นคนตัดสินใจค่ะ
จริงถ้าแพทย์ว่างแพทย์พาไปเจอทุกอาทิตย์เลยค่ะ
อันนี้หลังจากที่เคยพาไปตอนนั้นได้ทาน

เป็นกำลังใจว่าเขาจะต้องอดทน

เขาจะพูดว่าเขาอิจฉาทุกคนที่อยู่รอบตัวเลส
ว่าทุกคนโชคดีมากที่ได้อยู่ใกล้กับเด็กคนนี้

ทำไมเขาถึงแบบยังไม่มีโอกาสได้เลี้ยงเด็กคนนี้สักที

ก็บอกเขาว่าเอออยากให้ลูกเรียนที่ไหน
มีคิดเอาไว้ไหมอะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาบอกว่าแล้วแต่เลย
ลองดูว่าลูกชอบที่ไหนอะไรอย่างนี้

เพราะเราส่งลูกเองอะไรอย่างนี้ค่ะ
รับรองว่าสายสัมพันธ์ของพ่อลูกค่ะ

คุณแพทย์เองเนี่ยก็พาน้องเลสซิ่งนะคะ
ไปเยี่ยมคุณพ่ออยู่บ่อยอย่างที่คุณแพทย์เขาได้บอกเอาไว้นะคะ

ก็ถือว่าเป็นการพูดคุยกันอยู่ตลอดนั่นเองนะคะ